สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
สภาพอากาศสุดสัปดาห์ส่งท้ายปลายเดือนแบบนี้ หนึ่งวันเหมือนมีสองฤดูค่ะคุณผู้ชม
ช่วงเช้าๆเนี่ยแดดดีดีแต่พวกบ่ายๆเนี่ยนะคะเริ่มฝนตั้งเขาและหลังจากนั้นฝนก็ตกลงมาอย่างหนักเลยค่ะ
ซึ่งฝนที่ตกลงมาในประเทศไทยในช่วงนี้นะคะเกิดจากมรสุมฝนประจำฤดูค่ะ
จะเน้นตกหนักในพื้นที่ภาคเหนือนะคะคุณผู้ชมสังเกตเห็นนะคะจะเป็นสีเข้มๆแบบนี้ค่ะ
นอกจากนี้ก็ยังตกในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะคะหรือว่าภาคใต้ฝั่งอันดามันด้วยค่ะ
เพราะฉะนั้นพี่น้องที่อาศัยอยู่บริเวณดังกล่าวนะคะ
ต้องระวังอันตรายจากฝนตกสะสมแล้วก็ฝนตกหนักเอาไว้ด้วยค่ะ
ส่วนที่ประเทศเม็กซิโกคุณผู้ชมต้องเผชิญกับแผ่นดินไหวขนาด เจ็ดจุดสี่
ประชาชนต้องวิ่งหนีตายลงมาจากบ้านเรือนนะคะเอาชีวิตรอดไว้ก่อนค่ะ
เบื้องต้นมีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อยห้าศพค่ะ
แล้วก็มีการประกาศเตือนภัยซึนามิด้วย
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ